สำหรับพระเอกหนุ่มจอมเทลนด์คนนี้

แล้วก็คือมาริโอเนี่ยคุณจำได้ใช่ไหม

จากพี่มากพระขนงเมื่อปี สองพันห้าร้อย

รับบทนำในภาพยนตร์สายฮาอีกครั้งหนึ่ง

ความหาครั้งนี้แหมคุณ
มันไม่เปรี้ยงอย่างที่หลายคนคิดนะ

ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่คนจะเอาไปเปรียบเทียบ

มองว่าการทำงานอย่างเต็มที่เนี่ย
ทำเต็มที่แล้วรวมถึงถือว่าเป็นการกลับมาร่วมงานกับรุ่นพี่ที่สนิทสนมกันก็เลยไม่ได้คาดหวังหรือว่ากังวลกับเรื่องรายได้มากสักเท่าไหร่ค่ะ
ผมก็เต็มที่แล้วล่ะครับผมว่ามันก็รอดูอันต่อไปอาจจะดีขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่น้อยนะครับเพราะว่าโอ้โอ้ก็ไปด้วยความที่แบบว่าพี่ผมเรียกอะครับผมไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมแบบเหมือนตอบรับ คุยพี่ไปด้วยแล้วก็ผมก็อยากเล่นด้วยครับเพราะว่าโอ้เองก็เคยร่วมงานกับเขามาก่อนอะไร
ผมก็ไม่คิดมากนะพี่มันก็ผมว่ามันมันเป็นเรื่องปกติบางทีหนังหนังบางเรื่องแบบ คนไม่ได้ไปดูแต่เป็นหนังที่ดีก็มีครับแล้วก็หนังบางเรื่องเราก็เราก็ไม่รู้หรอกครับตอนเรารับเล่นว่ามันจะออกมาเป็นยังไงจะดีไหมมันก็เหมือนกัน เสี่ยงนิดนึงครับ
ไม่เข็ดครับพี่ถ้าเขาจ้างอีกก็ผมก็ยังอยากเล่นผมเองเป็นคนชอบหนังตลกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ถ้ามีอะไรอย่างงี้ก็ผมก็รอดู
ส่วนเรื่องหัวใจค่ะระหว่างสาวจันจิจันจิราเนี่ยหนุ่มโอ้ก็เผยว่าช่วงที่ว่างเว้นจากการทำงานก็มีเวลาได้เจอกันบ้างล่าสุดก็เพิ่งจะไปงานคอนเสิร์ตด้วยกันมาเองส่วนเรื่องอาการป่วยของคุณพ่อของสาวจันจิหลังเข้ารับการผ่าตัดนะคะหนุ่มโอ้ก็ได้เข้าไปเยี่ยมพร้อมกับให้กำลังใจหวานใจตามปกติค่ะ